เห็นคุณสืบสกุลมาในแนวความเชื่อแล้ว
ต่ออีกสักข่าวหนึ่งละกันค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อเกี่ยวกับควาย
ใช่ฮะ แล้วเขาบอกว่าควายลักษณะแบบนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายหรือฆ่าให้ตาย

ดังนั้นต้องเลี้ยงไว้เป็นมรดก

ใช่ต้องให้มันตายไปเองแล้วเดี๋ยวดูลักษณะของมันหน่อย

ดูตรงไกลสิเขาของมันคุณผู้ชม
ลักษณะแปลกมากเลยคืออันหนึ่งมันโค้งแบบปักดิน

อันหนึ่งชี้ขึ้นอันหนึ่งชี้ลง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นควายอาถรรพ์
ถูกต้องชื่อเขาก่อนชื่อเขาคือชื่อเจ้าปักค่ะ
นี่มันอายุเกือบยี่สิบปีแล้วนะเจ้าปากควายเพศเมียตัวเนี้ย
เขาบอกว่าห้ามอะไรนะห้ามซื้อห้ามขายห้ามฆ่าใช่ไหม
แล้วเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเขาปักธรณีชี้ฟ้า
ลักษณะอย่างที่ดิฉันบอกเลยข้างหนึ่งปักลงดินข้างหนึ่งชี้ฟ้า
เจ้าของควายอย่างพี่อดุลเนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าเจ้าปักเนี่ยจริงถือว่าเป็นควายมรดกนะ
เพราะว่าพ่อแม่น่ะมอบให้
คือจริงพ่อแม่เขาก็เลี้ยงควายเลี้ยงเป็นสิบสิบปีเลย
ทีนี้พอพ่อแม่แก่ตัวลงควายตัวอื่นก็ขายไปหมดค่ะ
ปักนี่แหละที่เหลือเอาไว้ตัวเดียวไม่ขาย
เพราะลักษณะพิเศษของมันแบบนี้
เขาก็มันเป็นความเชื่อตามโบราณนะคะ
ที่เขาบอกว่าห้ามซื้อห้ามขายห้ามฆ่า
แต่ถ้าเกิดว่าไปฝ่าฝืนเนี่ย
คนเลี้ยงนี่แหละที่จะมีอันเป็นไป

บอกกับลูกก็คือคุณอดุลบอกว่า

คุณอดุลก็ทำตามค่ะเลี้ยงอยู่ที่
อำเภอศรีคิ้วนะคะที่โคราช

สมมุติมันตายจริงเนี่ยห้ามฝังนะ

ห้ามนำมากินเด็ดขาดนะคะ

บางคนก็บอกว่าถวายวัดได้

เขาชี้ฟ้าข้างหนึ่งปักธรณีข้างหนึ่งเนี่ย
อาจจะให้โชคลาภได้ด้วย

ก็เป็นเรื่องของควายอาถรรพ์นะคะ ครับ